ที่แรกที่พาไปก่อนเลยนะคะพาไปที่บ้านป้านิกค่ะ
อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรป้านิตทำอะไรอะคะ
จุดทูปขออะไรอะคะอย่าบอกว่าขอโชคลาภอย่างเดียวนะคะ
ขอเลขด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะคุณผู้ชม
นี่ต้นอะไรรู้จักไหมต้นบุกคางคก

ชัดเจนไหมคล้ายอะไรคล้ายอะไร

คล้ายกับเสียญพญานาค ใช่ เป็นหงอนงอนขึ้นมา แปลกดี
แปลกดีแปลกไหมคะนี่ขอบคุณทีมงาน
เปรียบเทียบกันให้เห็นจัดจังแบบนี้เลยค่ะ
ต้นบุกคางคก นี่ออกต้นมาคล้ายกับเสียญพญานาคแบบนี้
คราวนี้ก็ต้องเชื่อแหละค่ะว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เพื่อโชคลาภเกิดมาเพื่อให้โชคให้ลาบ
แล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องจุดทูบบูชากันแบบนี้
จุดทูปไม่พอจุดทูปเสียงทายด้วย
นี่เดี๋ยวรอดูไหมคะว่าทูปเสียงทายออกมาเป็นเลขอะไร

เห็นแล้วดวงใครดวงมันนะคะ
บางคนก็บอกว่าดูยากบางคนก็บอกว่าดูง่าย
เห็นปุ๊บ ส่วนเลขเนี่ยเลขบนกระดาษเนี่ย โอ้ชัดชัด

ชาวบ้านบอกว่าเห็นจากใบของต้นบุกคังคก

เอ๊ะมันตรงกับเลขก้านทูบเมื่อกี้ไหม
นี่ไวมากเลยค่ะ พาไปที่สุรินถิ่นเมืองช้างคุณผู้ชม
ไม่ต้องบอกตำบลอำเภอนะคะเอาแต่บ้านเลขที่ก็พอ
บ้านเลขที่สองหนึ่งสี่ค่ะคุณผู้ชมมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น

ถูกต้อง คล้ายกับงวงช้างค่ะ
ทูบต้องมาแป้งต้องมีนะคะ
บายสีต้องมา ขันห้า ต้องมี ไม่ไม่ ผม ก็สงสัยนึกว่ามันสีขาวมาตั้งแต่แรก
ไม่โรยก่อนโรยก่อนแล้วก็ทาถูทาถูจุดทูบด้วยค่ะ
ขอโชคขอลาบเลยนะคะ
คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปค่ะปกติเนี่ยชาวบ้านบอกว่า
มันเลือดนกเนี่ยมันจะออกเป็นหัวเล็กนะ
แต่นี่ยิ่งใหญ่อลังการมากออกเป็นงวงช้างแบบนี้
แต่มันมีเรื่องความเชื่อบวกมาด้วย
คุณสิริวัสยาเป็นเจ้าของบ้านอายุสี่สิบสองปี
อายุไปตรงกับเลขที่บ้านด้วยอะ
เล่าบอกว่าใช่ฝันเห็นช้างมายืนอยู่หน้าบ้าน

กระทั่งตอนเช้าขึ้นมาจะไปขุดมันนำมาทำขนม
เฮ้ยกลับพบว่ามีมันขนาดใหญ่มีงวงออกมาแบบนี้
มันโตขึ้นมาคล้ายงวงช้างแบบนี้ค่ะ

คล้ายเอออันนี้น่าสนใจนะคือฝันถึงช้างด้วย

แล้วอายุเขาก็สี่สิบสองใช่ไหมที่พี่ปุ้ยบอก

แล้วผมจะบอกว่าเมื่อกี้ที่ผมมองอะ
เลขที่มันปรากฏเลขเดียวกันกับอายุเขาเลยนะ

เจ้าของบ้านก็เลยต้องนำทูบเทียนขันห้าแล้วก็ผ้าแพร่มาผูกแบบนี้นะคะ

ก็เห็นเป็นเลขที่บ้านเอ้ยเลขที่อายุใช่ไหม

ตัวเลขคล้ายกันแต่ว่าบอกไม่ได้

เพราะถ้าบอกเยอะเนี่ยอาจจะเลขเคลื่อน

เนี่ยชัดมากเลยเนี่ยเลขสอง ใช่ จริงเหรอ

ใช่นะคะตาดีได้ตาร้ายเสีย